สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หนึ่งแล้วนะคะ
ช่างแต่งหน้าบอกเลยว่าเธอนั้นมือทองจริงๆแต่เรื่องแต่งหน้าสวยๆหลบไปก่อนนะคะ
เรามาเจอแบบแต่งหน้าเอฟเฟกต์กันบ้างค่ะ อยู่กับพี่หนึ่งแล้วค่ะ สวัสดีค่

พี่หนึ่งคะแต่ก่อนที่พี่หนึ่งจะมาทำช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์อะพี่หนึ่งทำอะไรมาก่อนค

แต่งหน้าสวยงามแบบนี้เลยไหมพี่มีขนตาไล่คิ้วอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม?

แล้วทำไมพี่ผ่านผลงานตรงนั้นอะไรมีอะไรมาบ้างที่แต่งหน้าสวยงาม
ก็เริ่มจากพริกขี้หนูกับหมูแฮมเออหวานมัน ฉันคือเธอพริกขี้หนูกับ หมูแฮม เงาราหูเยอะมากอ๋ออ๋อ
เป็นละครยุคนั้นยุคหนึ่งที่แบบดังมากเลยอันนั้นพี่ก็แต่งมาหมดแล้ว

แล้วจุดเปลี่ยนนะพี่ทำไมมันถึงเบื่อความสวยงามและแต่งหน้าสวยงามไม่เอา
เติมตรงนั้นหน่อยคิ้วแบบนี้ได้ไหมพี่ขอบล็อกตาอย่างนี้ได้ไหมก็เลย
รู้สึกเบื่อ
การจะทำแผลสักแผลหนึ่งเนี่ยมันยากไหมพี่หนึ่ง?
มันเริ่มมาจากอะไรเราก็ไม่เคยทำเลยนะ
เออ ก็ทีแรกเราต้องเรียนรู้อุปกรณ์ก่อน

ช่างรัสเซียเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวนี้ใช้อย่างนี้อย่างนี้
ว่า แผลแบบเนี้ย
จะเป็นแบบไหนอะไรยังไง
พี่หนึ่งเคล็ดลับในความแบบเหมือนจริงของมันอย่างเงี้ย

ทริคยังไงบ้าง สีไม่ต้องเยอะ
อืม บางครั้งอะ

ดูเป็นการแต่งอะมันไม่

ลิโคนไปปุ๊บดีดสีจบ แผลเนี่ยสามารถแต่ง
ได้ประมาณสิบนาทีไม่เกิน และนั่นล่ะค่ะ

หนึ่งทั้งทีอยากลองของหน่อย

แปดสิบเนี่ยอยู่บนใบหน้าขวัญจะ

และเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนอายุ๘๐อยู่บนใบหน้าก่อนจะเป็นอย่างไร